ส่วนภาคอีสานเองจากนครพนมบอกว่าฝนน่าจะมาตกภาคอีสานบ้างแล้วนะครับ
เพราะว่าภาคอีสานตอนนี้ก็แรงนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมที่ชนบุรีส่งมาบอกว่าอ่างศิลาชนบุรีตอนนี้ฟ้าครึ้ม
ใช่เพราะว่าที่ชนบุรีตอนนี้ฝนตกหนักติดต่อกันนานกว่าสองชั่วโมงแล้ว
ก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหมู่บ้านพันเสด็จนอก
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าบ้านเรือนเสียหายกว่าสามสิบหลังคาเรือน
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบแต่ละพื้นที่กันหน่อยนะคะ

สภาพน้ำที่ท่วมเอ่อล้นถนนสายหนึ่งหนึ่ง
ขาเข้าพนมสารคามตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

น้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ริมถนนต่าง

ชาวบ้านได้รับความเสียหายกว่า สามสิบ หลังคาเรือนค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็มาอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
และช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
พร้อมทั้งจะได้เร่งสำรวจและเยียวยาต่อไปด้วยนะคะ ครับ
นอกจากนี้ยังเกิดน้ำท่วมหนักในตัวเมืองศรีราชาบริเวณตลาดฉลอง
ซอยจ่าบันซอยโรงเป็ดแยกไฟแดงอัสสัมชัญศรีราชา
รวมถึงบริเวณถนนสุขุมวิทย์หน้าห้างสรรพสินค้าด้วย
ก็ทำให้การจราจรติดขัดรถเก๋งรถเล็กเนี่ยสัญจรด้วยความยากลำบากนะคะ
บางคันก็ถึงดับกลางทางเลย
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกช่วยเหลือประชาชน
ด้วยการเก็บกวาดขยะที่มันปิดปากท่อระบายน้ำ
แล้วก็เรื่องของการจราจรตรงนี้ก็เคลียร์พื้นที่ไปให้ประชาชนได้สะดวกขึ้นนะคะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูที่แม่ห้องศรกันหน่อยละกันค่ะ
พื้นที่ที่ตำบลแม่ฮีที่อำเภอปาย
ก็เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากนะคะ
จุดตรงนี้คือถนนสายหนึ่งศูนย์
ก็เลยทำให้ร่องระบายน้ำมันชำรุดมันพังเสียหายหลายจุดเลย
น้ำป่าก็พัดเอาพวกก้อนหินขนาดเล็กขนาดใหญ่
มาทับถมกันหลายช่วงของถนน
การจราจรก็เลยติดขัดเป็นเส้นทางปลาย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเข้าไปดูแล

คุณผู้ชมดูหินมันพัดมาสิคะ
โดนน้ำพัดมาแบบนี้แล้วก็ต้องเน้นย้ำ
ต้องเตือนประชาชนที่สัญจรไปมา
ให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะ

อยากให้คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกต่อกันหน่อยนะฮะ

แล้วก็พื้นที่ภาคใต้แฟนรายการทางภาคใต้

เพราะว่าต้องเตือนภัยแล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของฝนกันนะครับ
ไปดูอุบัติเหตุต่างในพื้นที่ต่าง
ที่เกิดขึ้นจากเรื่องของสภาพฟ้าฝน

ปฐุมธานีนะครับรถพ่วงบรรทุกกากถั่วเหลือง
หักหลบรถบรรทุกสองคัน
ชนกันจนพ่วงพลิกคว่ำขวางถนน
เทกระจาดกากถั่วเต็มถนนไปหมดเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตท.

ตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
คู่กรณีเป็นรถใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับ
คือรถบรรทุกหกล้อตู้ทึบสีขาว
ซึ่งถูกรถบรรทุกหกล้ออีกคันสีน้ำเงินพุ่งชนท้ายและคันที่สามเนี่ยใหญ่มาเหมือนกันครับเป็นรถพ่วง
ถั่วเหลืองสำหรับผลิตอาหารสัตว์ ถูกพ่วงขออภัยลูกพ่วงเนี่ยนะครับได้พลิกคว่ำกากถั่วเหลืองไหลมากองเต็มพื้นถนน
นายสมใจมงคลโพคนขับรถพ่วงบรรทุกกากถั่วเหลือง
เล่าให้ฟังบอกว่าขณะเกิดเหตุฝนตกหนักครับ
ก็ขับรถมาตามเส้นทางมุ่งหน้าบางปะอิน

รถบรรทุกหกล้อสองคันข้างหน้าชนกัน

มาเป็นคันที่สามต้องเบรกกระทันหันแล้วก็หักหลบไปทางเลนขวา
แต่ว่าเบรกในจังหวะที่ทั้งฝนตกทั้งถนนลื่นแล้วก็รถหนักรถใหญ่แบบนี้
ทำให้ตัวลูกพ่วงเสียหลักนะครับเนื่องจากพื้นถนนลื่น
แล้วก็ตัวลูกพ่วงพลิกคว่ำเทกระจาดกากถั่วกีดขวางการจราจรนะครับ
ส่วนรายละเอียดนั้นตำรวจจะได้สอบสวนอย่างเข้มงวดอย่างเข้มข้นนะครับ
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะฮะใหญ่ทั้งสามคันเลยนะนะครับ ค่ะ
ไปดูที่จังหวัดตากกันบ้างนะครับนายปริญญาตือติ่งขับรถของบริษัท
จะนำเครื่องกรองน้ำจะไปส่งลูกค้าในตลาดแม่สอด
พอไปถึงหลักกิโลเมตรที่ สิบสาม บ้านห้วยหินฝน ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด
ฝนตกถนนลื่นครับพอเข้าโค้งรถเสียหลักแหกโค้ง
พุ่งลงถนนเฉียดต้นไม้ข้างทางนะครับ
ท้ายฟาดกับต้นไม้พังกระเด็นหลุดจากตัวรถ
จากนั้นรถก็พลิกคว่ำสามตลบก่อนจะยกตั้งขึ้นเอง
ผู้สื่อข่าวสอบถามนะครับว่าพกเครื่องรางอะไร
เพราะว่าเขาปลอดภัยดีนะคุณ
ค่ะแต่ดูสภาพความเสียหายเนี่ยโอ้โห พังยับเยินนะฮะ
อย่างที่เขาเล่าให้ฟังนะรถมันพลิกคว่ำสามตลบเนี่ยนะครับ
แต่เขาแคล้วคลาดนายปริญญานำของดีออกมาให้ดู
เป็นตะกรุดของครูบาน้อยเกจิดังนี่นะฮะวัดศรีดอนมูลเชียงใหม่
และอีกอย่างที่สำคัญคือรกแมวทำให้รอดตายอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ
แต่ตำรวจก็บอกว่าช่วงนี้ฝนตกถนนลื่น
ทุกคันทุกคนต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ว่าจะมีของดีอะไรบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ช่วยได้ นะครับ
อีกที่หนึ่งเป็นสภาพที่เกิดเหตุนะครับ
รถทัวร์สายภูเก็ตเกาะสมุยของบริษัทพันทิพย์หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์จำกัด
วิ่งมาจากอำเภอทัพปุดจังหวัดพังงาก็มุ่งหน้าไปทางอ่าวลึก
เพื่อเดินทางไปยังเกาะสมุยระหว่างขับผ่านสี่แยกนาเกลือนะครับ
ขออภัยสี่แยกนาเหนือเกิดเบรกกระทันหัน
ทำให้รถตำรวจที่ขับมาจากบ้านปากลาวจะตัดผ่านไปทางปลายพระยา
ก็ต้องเบรกในรถในระยะกระชั้นชิดประกอบกับถนนมันลื่นเนื่องจากฝนตก
รถของตำรวจนะครับก็ชนเข้ากับท้ายรถทัวร์อย่างจัง
ทำให้ตำรวจหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บนะครับ
นี่คือรวมอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากฝนที่ตก
นี่ฝนมาตกที่สามชุกสุพรรณบุรีบ้างค่ะ
น่าจะแรงน่าจะร้อนอยู่นะครับ
ว่าใครจะต้องขับรถแล้วเจอน้ำท่วมขังแบบนี้
ทางกรมควบคุมโรคมีทำเป็นกราฟิกออกมาแชร์นะ

ก็บอกกันไปตรงนี้เปิดไฟขับรถช้าอย่าพยายามแซง
ตรงไหนรู้ว่าไปไม่ไหวแน่พักเถอะ

แล้วก็ถ้าเกิดระดับน้ำสูงขับรถคือปิดแอร์

เมื่อวานนี้แอบแบบนับถือคุณสืบสกุลเหมือนกันนะ

คือไม่ผมไปพักอยู่ในห้างหลายชั่วโมง

เพราะว่ารถติดแท็กซี่ก็ไม่มีนะครับ